ดีครับ

คือการจับฉลาก

ก็ควรจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งให้มาก ๆนะครับ เพราะ ว่า ตัวท่านนั้น หรือประชาชนทุกคนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปกครองบ้านเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของท่านนั้นคือการกำหนด หรือเป็นการ ชี้ชะตาของบ้านเมืองว่าจะไปในทิศทางไหน
วันนี้นะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จก็จะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินเพื่อจะ ไปดูไปชมการแข่งขันระหว่าง ทีมชาติไทยกับทีมชาติอุรุกวัยในวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อไปเป็นกำลังใจ เอาอาหารที่น้องๆอยากทานไปฝากด้วยนะครับ
ตรงนี้ความคาดหวังหรือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นคือ ทุกทีมก็คาดหวังที่จะได้รับชัยชนะนะครับ
แต่ทีมอุรุกวัยเป็นทีมอันดับเจ็ดมีความแข็งแกร่งมาก
ทีมชาติไทยได้มีโอกาสเล่นกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
สิ่งที่ทีมชาติไทยจะได้รับไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาในแบบไหนก็คือ
ประสบการณ์ ที่ที่ ไม่อาจหาได้ง่ายๆนะครับ
แล้วก็เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ
ก็เป็นความโชคดีของทีมชาติไทยชุดนี้ที่ที่จะได้ หาประสบการณ์จากการแข่งขันในครั้งนี้
นั่นคือสิ่งที่คาดหวังและปรารถนามากที่สุด
ขอบคุณครับทุกคน